คือเกิดขึ้นหลายเหตุเมื่อสักครู่เหตุหนึ่ง
อันนี้ที่จังหวัดชนบุรีก็เป็นเหตุสะเทือนใจเหมือนกันนะคะ
เด็กหญิงวัยสิบสามปีเนี่ยถึงขั้นต้องคุกเข่า
ขอร้องขออย่าเอาชีวิตแม่ของตัวเอง
นะคะเพราะว่ามีเสียรับเหมาเนี่ย
ที่กำลังเคลียร์ใจกับแม่เนี่ย
คือไม่ไม่สนใจคำขอของเด็กเลยค่ะปรากฏว่าใช้ปืนขนาดเก้ามอมอ
ยิงศีรษะผู้เป็นแม่ต่อหน้าลูกเลยนะแล้วก็ยิงตัวเองตายตาม
ทีมแพทย์เข้าให้การช่วยเหลือและพยายามยื้อชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เขากำลังเร่งปั๊มหัวใจกันเลยค่ะ
ช่วยชีวิตนายโสพลธิตานนท์อายุ หกสิบเจ็ด ปีเป็นเสียรับเหมาถมดินในเขตพื้นที่ชลบุรี
หลังจากที่เขาเนี่ยก่อเหตุยิงนางสาวชยานันประสบสุขอายุ สามสิบแปด ปีที่ศีรษะเสียชีวิต
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั่นแหละยิงขมับขวาตัวเองจะตายตามนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วนายโสพลก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของตำรวจภูธรห้วยใหญ่
ไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับสามสิบสอง หมู่ สี่ ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุงที่ชลบุรี
ภายในห้องนอนเนี่ยไปพบร่างนางสาวชายานันถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ศีรษะ
เสียชีวิตจมกองเลือดค่ะส่วนนายโสพลเนี่ยบาดเจ็บอยู่ใกล้ใกล้กัน
พบอาวุธปืนขนาด เก้า มมในที่เกิดเหตุด้วย เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ก็มีการสอบถามกับลูกสาววัยสิบสามปีของนางสาวชยานันท์ค่ะ
เพราะว่าเด็กคนนี้อยู่ด้วยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดยังนั่งร้องไห้อยู่เลยนะคะ
เด็กก็เล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนูพยายามคุกเข่ายกมือไหว้ขอชีวิตแม่จากนายโสพลแล้ว
แต่นายโสพลไม่ฟังเลยค่ะไม่สนใจคำอ้อนวอนของหนูเลย
ลั่นไกใส่นางสาวชยานันผู้เป็นแม่แล้วก็หันกระบอกปืนลั่นไกใส่ขมับตัวเองต่อหน้าต่อตา
เธอนี่คือเด็กเห็นแบบนี้สะเทือนใจ มากเลยนะคะ ฟังเสียงของลูกสาวผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะอืม ครับ

ว่าก่อนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันนะ
แต่จากนั้นได้ยินปืนดังขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิง
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด ไม่นานก็เห็นลูกสาววัย สิบสาม ปีของนางสาวชี
นันวิ่งร้องไห้ออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยนะคะ
พันตำรวจตรีอภิชนันวัฒนวรางกูลผู้กำกับการสพห้วยใหญ่
ก็สั่งตำรวจให้เร่งสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่
ปมเหตุในการก่อเหตุจากคนใกล้ชิดของทั้งคู่ค่ะ
พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานให้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ